ของผัวเมียละเหี่ยใจนะครับในพื้นที่อยุธยาครับ
คือจริงแล้วเนี่ยคนเรารักกันอยู่ด้วยกัน
มันก็เหมือนลิ้นกับฟันเนาะชายหญิงนะฮะ
คู่นี้เนี่ยเขาเลิกกันไปแล้วนะครับแต่มีลูกด้วยกัน
ค่ะ ปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
เธออ้างว่าฝ่ายชายเอาเสียมมาตีหัวเธอเลือดอาบแล้วทุบรถเธอ

คุณดูกระจกรถสิฮะข้างหลังก็เป็นรูด้านข้างก็แตก เออ

เก๋งดำนี่เป็นรถของฝ่ายหญิง
เก๋งคันนี้จอดอยู่ริมถนนสายอยุธยาเสนาครับ

ปรากฏว่าไปเจอเก๋งอีกคันหนึ่ง
เก๋งคันนี้เป็นสีบรอนซ์

สภาพของเก๋งอีกคันเอาเดินเข้าไปตรงนี้ประมาณสักสองร้อยเมตร
ปรากฏว่า นี่ครับสภาพของเก๋งสีบรอนเนี่ย
ก็ถูกทุบเหมือนกันกระจกก็แตกเป็นรูเหมือนกันครับ

ดังนั้นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นรถสองคันเสียหายทั้งสอง

สีดำคันนี้ของผู้หญิง
สีบรอนทองนั่นคือของฝ่ายชาย

ไม่ใช่แค่รถที่พังคนก็เจ็บ
เจ้าของรถสีดำคือฝ่ายหญิงเนี่ยถูกตีจนหัวแตกครับ
เธอบอกว่าเธอโดนเสียมฟาดเข้ามาที่หัวเลือดออกพาตัว
น้องสาวของคนเจ็บเล่าแทนพี่ครับบอกว่าคือพี่ของหนูนะ
เมื่อก่อนนี้คบหาดูใจกับผู้ชายคนหนึ่ง
ก็อยู่กินกันเป็นผัวเมีย
อยู่กินกันสองปีมีลูกคนหนึ่ง

เพราะว่าพี่ของพี่ของเราเนี่ยทนพฤติกรรมของผู้ชายไม่ได้
ผู้ชายเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วชอบทำร้ายร่างกายพี่สาวเป็นประจำ
มีทั้งเรื่องความรุนแรงมีทั้งเรื่องยาเสพติด
แล้วก็มีเรื่องของความเจ้าชู้
นี่ครับ ผู้หญิงและผู้ชาย
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เจ้าชู้ทั้งยาเสพติดทั้งความรุนแรง

ทีนี้พอเลิกกันแล้วเนี่ยมันไม่จบสิครับ
ก่อนเกิดเรื่องพี่สาวขับรถมากับลูก

ทะเลาะกันเสร็จฝ่ายชายเอาค้อนมาทุบรถพี่สาวเลยเป็นรู

แล้วหลังจากนั้นไปคว้าเสียมมาตีหัวพี่หนูจนเจ็บ

แล้วคุณดูนะฮะแดงนั่นคือคราบเลือด

มันถึงขั้นที่ว่าตรงกลางของค้อนมันมีรอยเหมือนไม้มันเปราะเห็นป่ะ

ลักษณะคือเหมือนกับด้ามมันจะหักแล้วนะ
แสดงว่าแรงมากหรือเปล่าในแบบนี้ ฟาดแรงนะเพราะว่าด้ามด้ามค้อนนี่คือหนามากนะคะ หรือว่าค้อนมันจะหักมาแต่แรกอยู่แล้วเดี๋ยวรอตรวจสอบครับ นั่นคือมุมน้องสาวทีนี้พ่อและแม่ของฝ่ายหญิงบอกเลยว่าที่ผ่านมาเห็นกับตาว่าลูกเนี่ย
ขอเลิกแล้วแต่ก็ยังตามราวีตลอดเลย พยายามที่จะมาตามเล้าหลือเนี่ยนะครับ
แล้วมาทำแบบนี้ขอเอาผิดถึงที่สุดครับ
ไม่ยอมเลิกลามันแบบจะผัวพันอยู่อย่างเงี้ยครับคือไม่ยอมเลิกไปไงเสพยา เขาเคยเข้ารับการบำบัดที่กาญจนบุรีมาแล้วครั้งหนึ่งพอออกมาแล้วก็ประพฤติตัวเหมือนเดิม ไม่แก้ไขเลย เหมือนเดิมไม่แก้ไขไม่อะไรนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทีมข่าวของเราได้ภาพ
จากกล้องวงจรปิดครับบริเวณที่เกิดเหตุพบว่าคนเจ็บเนี่ยนะฮะ
นี่นะฮะรถของคนเจ็บเก๋งดำขับมาเสร็จแล้วมาจอดริมถนน
จอดตรงนี้ก็คือจุดที่ไปเจอสภาพตอนที่โดนทุบแล้วเธอลงจากรถ
แล้วเดินเข้าไปภายในซอย ในซอยนั้นมีอะไรล่ะ
ของฝ่ายนั้นที่อยู่ข้างในเนี่ยนะฮะหรือว่าบ้านเพื่อนที่เขามาเจอกัน
หลังจากนั้นปรากฏว่า ฝ่ายชายครับ
เดินออกมาจากซอยตรงไปที่รถเก๋งทุบกระจกจนแตก
มาแล้วครับ นี่ฮะลูกศรสีแดงชี้คุณดูนะฮะ
นี่ โอ้โหทุบเมื่อกี้ด้านหลังเสร็จแล้วด้านข้างฮะ
ด้านข้างเสร็จแล้วด้านหน้าครับแล้วกลับมาทุบซ้ำฮะ
ทุบเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับเข้าไปภายในซอยเหมือนเดิม
นี่จังหวะเดินกลับแล้วครับ จากนั้นไม่นานชาวบ้านตกใจครับ
ชาวบ้านเองออกมาดูเหตุการณ์รถกู้ภัยขับเข้ามาจอดครับ
เพราะว่ามีคนแจ้งแล้วว่ามีคนบาดเจ็บไงเลือดตกยางออกนะฮะ
ชาวบ้านตกใจกว่านั้นว่ามีเด็กนั่งอยู่ในรถด้วย อื
คือคนที่จะปลอบเด็กเนี่ย พ่อกับแม่ยังไม่ต้องพูดถึงครับ
เพราะว่าเพิ่งจะฟาดฟันกันไปเอง ต้องพาเด็กลงมา
แล้วก็ช่วยกันปลอบประโลมเด็กนั่งขวัญเสียอยู่ตรงจุดนั้น
แล้วก็พาตัวคนเจ็บคือฝ่ายหญิงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปติดตามความคืบหน้าและตามหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คนเจ็บและครอบครัวเอารถเก๋งคันดำกลับบ้านที่ลพบุรีแล้วนะครับ
นี่นะฮะซึ่งนี่คือสภาพจุดเกิดเหตุนะ
ซอยที่เธอไปจอดรถข้างหน้าแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยซอยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
เก๋งคันนี้เอากลับบ้านที่ลพบุรีแล้ว ได้ยกหูโทรศัพท์พูดคุยกันกับคนเจ็บ
เล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่ต้องไปหา ผัวเก่าที่บ้านเพื่อน
เพราะต้องการจะไปเคลียร์ให้รู้เรื่องว่าทำไมถึงเจ้าชู้ไม่เลิก
คือถ้าเกิดว่าจะตามราวีแบบนี้ เอาสักทางได้ไหม
เพราะก็ยังมีข่าวว่าฝ่ายชายเนี่ยไปมีผู้หญิงอื่นอีก
ดังนั้นเธอต้องการจะไปถามคำเดียวตกลงจะเลือกใคร
สิ่งที่ผู้หญิงต้องการเคลียร์คือตกลงเธอจะเลือกใครเอาแค่ คนเดียว ค่ะ
คุยกันไม่ถึง สองถึงสาม นาทีด้วยความที่เธอโมโหครับ
บอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยอารมณ์ก็ระเบิดคว้าไม้ทุบรถของผัวเก่าไปครั้งหนึ่ง
ทำให้ฝ่ายชายโมโหก็เลยถือไม้วิ่งไปตีกระจกรถของเธอจนกระจกแตก
แล้วก็ทุบเธอก็เลยทุบรถคืนอ่าได้ฉันทุบเธอทุบ
งั้นฉันขอทุบอีกเอาคืนทีใครทีมัน
จังหวะนั้นเธอคิดว่าฝ่ายชายจะทุบไปที่รถแต่คราวนี้เปลี่ยนเป้าครับ
มาทุบที่เธอแทนคว้าเสียมมาตีเข้าที่หัวเธอจนเลือดอาบ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนออกไปพร้อมกับ
ผู้หญิงที่เขากำลังกิ๊กอยู่ด้วย

ที่หนูไปเนี่ยคือหนูจะไปดูว่าจริงอย่างที่เขาบอกหนูมาไหมว่าเขาพาคนนี้มาจริงไหมก็คือจริงค่ะคือนอนอยู่ในบ้านในกระต๊อบหลังนั้นแหละค่ะ
มันมีเรื่องก่อนหน้านี้แล้วค่ะพี่คือเขามาทุบรถหนูก่อนแล้วคือหนูก็ไม่ได้แจ้งความอะไรเพราะว่าติดตรงที่ว่าเขาเป็นพ่อของลูก อืมค่ะ
หนูเลยไม่ได้แจ้งความอะไรแล้วก็ทำร้ายร่างกายมาตลอดนะคะแต่หนูก็ไม่ได้เอาเรื่องแต่คือครั้งนี้มันมันสุดๆแล้วคือเขาจะเอาหนูตายเลยอะหนูไม่ไหวแล้วอะ
โอเค และทีนี้ช่วงที่เขาหลบหนีตอนนี้อะค่ะอยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมคะ ให้เขามอบตัวอะไรบ้างไหมจะจะฝากอะไรถึงเขาบ้างไหม
รู้ไหมครับคุณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด ที่ฝ่ายชายกำลังไปปลูกต้นรักต้นใหม่อยู่เนี่ย เท่าไหร่คะ เอ๊ะ
แต่ก็ยังไม่ยอมเลิกรากับเมียเก่านะทั้งที่แยกกัน อยู่แล้วอ้าว
เธอก็เลยตัดสินใจว่าคุยให้เคลียร์เลือกสักคนจะเอาใครจะได้ใช้ชีวิตได้ถูก
แต่ก็สุดท้ายลงเอยด้วยความรุนแรงอันนี้ข้อมูลจากฝ่ายหญิง
ทีนี้เราไปคุยกับเพื่อนของฝ่ายชายครับ
คุณผู้ชมครับคุณมิ้นครับเล่าแบบหนังคนละม้วนเลยอะ

เพื่อนเล่าบอกว่า ผู้ชายขับเก๋งมาพร้อมกับผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด

แต่ปรากฏว่าเมียเก่ามาเจอ ก็เลยทะเลาะกัน
เมียเก่าโมโหเอาไม้มาทุบกระจกรถ ของฝ่ายชาย

ทำให้ฝ่ายชายโมโหก็เลยใช้ค้อนไปทุบรถของเมียคืน

แล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันต่างคนต่างอารมณ์ร้อนห้ามเท่าไหร่ไม่หยุด
สุดท้ายฝ่ายชายคว้าเสียมฟาดไปที่กลางหัวของเมีย
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปกับกิ๊ก
นี่คือสิ่งที่เพื่อนของฝ่ายชายเล่าให้ฟังครับ
พอฟังแบบนี้ปั๊บเนี่ย เอ๊ะ ตกลงแล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่

เพราะฝ่ายหญิงบอกว่าคือฉันแค่ต้องการจะไปเคลียร์ในสิ่งที่

แต่พอฟังจากเพื่อนของฝ่ายชายบอกว่า
ผู้หญิงนี่คือหึงจนเลือดขึ้นหน้า
ตำรวจครับไปตรวจสอบก็เจอค้อนอย่างที่เห็นตอนแรกนะฮะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ยาเสพติด อุปกรณ์สำหรับเสพยาอยู่ภายในรถของฝ่ายชาย
ทั้งหมดนี้เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานสิ่งสำคัญคือต้องไปตามตัว
ผู้ชายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็คือผัวเก่าของคนเจ็บนั่นแหละฮะ
มาสอบปากคำก่อน แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิด เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงเพิ่มเติมครับ ใช่ค่ะ